ให้ข้าราชการแล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจ
ใส่ชุดดำไว้ทุกข์เป็นเวลาหนึ่งปี

อย่างที่คุณเขมสอนบอกไปว่า
หลายคนบอกว่าอยากจะไว้ทุกข์ให้นานที่สุด
อย่างเช่นบรรยากาศที่ตลาดโบเบซึ่งถือว่าเป็นตลาดขายส่งที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับ
วันนี้ก็คึกคักไปด้วยที่ผู้ค้าปลีกแล้วก็ประชาชนจำนวนมากนะครับ
ที่ได้ไปจับจ่ายเตรียมรอซื้อผ้าชุดดำ
บางคนไปกันตั้งแต่ช่วงตีสี่ก่อนเวลาที่จะเปิดร้านหลายชั่วโมงนะครับ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
ประชาชนทั่วทุกสารทิศและพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเดินทางมาเลือกซื้อเสื้อผ้าชุดดำ
ตลาดโบเบตั้งแต่เช้ามืด
บางคนมารอก่อนร้านค้าจะเปิดเพื่อนำไปสวมใส่ไว้ทุกข์
และน้อมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
จากประชาชนทั่วไปนายนิพนธ์พรมพิทักษ์อาชีพรับราชการเผยว่า
มาหาซื้อเสื้อสีดำที่เป็นรูปแบบสุภาพเรียบร้อย
เพราะราชการให้ไว้ทุกข์เป็นเวลาหนึ่งปี
ซึ่งถึงแม้ราคาเสื้อจะสูงกว่าช่วงปกติก็จะทยอยซื้อ
และส่วนตัวเองจะแต่งกายด้วยชุดสีดำให้นานที่สุด
พระกรณียกิจของท่านก็ สุด ที่สุดนะครับ
ไม่เคยพบกับ มีที่นี่ครับประเทศไทยของเรา
ถ้ามีโอกาสก็ใส่ตลอดจนกว่าจะส่งพระเด็จท่านคือ
จนวาระสุดท้ายที่ว่าท่านทรงพระราชทานเพลิงนะครับ
ประสบกนิกรชาวไทยต่างมีความรู้สึกเดียวกัน
คือต้องการไว้ทุกข์ให้ยาวนานที่สุด
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชที่ทรงมีต่อราศดรของพระองค์
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่พระองค์ปกครองผืนแผ่นดินไทย
เหมือนท่านก็เดินดินช่วยเหลือแบบไม่ถือเนื้อถือตัวนะ
ไปไหนท่านก็เสด็จไปทั่ว

ภาพของขึ้นคนที่หลั่งไหลไปซื้อเครื่องแต่งกายสีดำ
นับเป็นภาพประวัติศาสตร์ในการซื้อขายชุดดำครั้งใหญ่
ทำให้ยอดขายในตลาดโบเบเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่าตัว

ความต้องการสวมใส่เสื้อผ้าสีดำ
เพื่อเป็นการไว้ทุกข์ของคนทั่วประเทศในขณะนี้ค่ะ
ทำให้สินค้าเหล่านี้ขาดตลาด
แต่พ่อค้าแม่ค้าก็ประเมินว่าสถานการณ์ต่างจะคลี่คลายภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
ทั้งเรื่องราคาปริมาณและคุณภาพ
มาสิวรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน